คุณดิวฮะคุณดิวอริสลาเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
ไปเข้าพบกับตำรวจสอทนี่ตอนเดินลงรถมานะฮะ
เธอบอกแบบนี้บอกไม่กลัวไม่กังวล
ไม่กลัวและไม่กังวลในการที่เข้ามาพบกับตำรวจสอทในครั้งนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อเป็นการยืนยันคำให้การเดิม
ในฐานะพยานคดีมาเก้าแปดแปดแปดจำได้ไหมฮะ
ที่รองพบสอทได้เดินทางไปที่ไต้หวัน
คราวก่อนถือว่าเป็นการสอบถามข้อมูลในพื้นที่นอกราชนาจักร
คราวนี้ก็เลยต้องมาให้ข้อมูลเพื่อเป็นการยืนยันคำให้การเดิม
เคยให้ไปเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะซึ่งคุณดิวก็บอกนะคะว่าตั้งใจตั้งใจไว้แล้ว
ว่าจะมาทั้งสองส่วนคือนอกจากมาพบกับทางบชสอทตำรวจไซเบอร์แล้วเนี่ย
ก็ตั้งใจจะมาพบกับพบตรด้วย
ใช่นะฮะก็ทั้งในฐานะพยานคดีมาเก้าแปดแปดแปด
รวมถึงให้ดำเนินคดีกับเบนส์เดมอนอดีตแฟนนุ่มในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ลงมาจากรถทักทายสื่อมวลชนเล็กน้อยแบบเป็นกันเองนะ
สีหน้าก็ยิ้มแย้มไม่มีความกังวล
กล่าวเพียงสั้นว่าวันนี้เป็นการมาให้ปากคำ
และพูดคุยถึงรายละเอียดของสำนวนคดี
ซึ่งไม่มีอาการเครียดและไม่กังวลค่ะ
เอาฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงบ้างครับคุณดิว เครียดไหมครับ กังวลใจอะไรไหมครับ พี่ดิวพี่น้องทั้งสามคนที่โดนจับคนหนึ่งอีก สวัสดีค่ะ ไม่เลย